ช่วงนี้มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่นกันหน่อยนะคะ
มีหนุ่มก่อสร้างคนหนึ่งไม่รู้จริงว่าเป็นอารมณ์ไหน
อารมณ์เบื่อเหนื่อยเศร้าหรือเหงาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปนั่งดื่มเหล้าอยู่บนทางรถไฟ บนรางเลยนะคะ นั่นไง
แล้วรถไฟก็มากดแตรก็แล้วส่งสัญญาณก็แล้ว
เขาไม่ยอมลุกไปไหนครับสุดท้ายรถไฟก็เบรกไม่ทันล่ะค่ะ
ชนกระเด็นจนเสียชีวิตเลย
ตำรวจโรงพักย่อยศิลาไปตรวจสอบชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สามสิบ ปีนะคะ
ถูกรถไฟชนกระเด็นเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าข้างรางรถไฟ
ใต้สะพานลอยทางข้ามรถไฟบ้านหนองไผ่ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
สภาพก็คือคอหักนอนคว่ำหน้าอยู่ห่างจากจุดรถไฟชนกว่าสิบเมตรค่ะ
พนักงานขับรถไฟขบวนหนองคายกรุงเทพเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาก็ขับรถไฟออกมาจากสถานีอุดรธานีมุ่งหน้าเข้าสถานีขอนแก่น
ถึงที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณสักสองทุ่มครึ่ง
ไฟหน้ารถไฟก็สาดไปเห็นผู้ตายเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่บนรางเลยค่ะ
แต่เขาไม่หลบไปไหนเลยยังคงนั่งคาอยู่ตรงนั้น
พอหยุดรถไฟได้เขาก็รีบลงไปหานะแต่ก็ไม่เจอร่าง
ชาวบ้านก็มาช่วยกันหาแล้วก็แจ้งตำรวจจนมาเจออยู่ตรงพงหญ้านี่แหละค่ะ
เขาเป็นคนงานก่อสร้างมาเช่าบ้านอยู่ในชุมชน
แล้วก็ชอบมานั่งดื่มเหล้าบนรางรถไฟแบบนี้บ่อย ครับ
ตำรวจก็นำศพส่งโรงพยาบาลศรีนครินชนะสูตรแล้วนะคะ
แล้วก็จะติดต่อญาติมารับศพเพื่อบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ